คุณผู้ชมคะวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะคะ
ที่มีการปิดการจราจรโดยรอบพระบรมมหาราชวัง

ที่เดินทางไปร่วมลงนามแสดงความอาลัยนะคะ
ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีการออกกฎมาว่าห้ามทั้งรถยนต์
บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังแล้ว แต่ก็ยังมีผู้ฝ่าฝืนค่ะ

ซึ่งล่าสุดนะคะทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
จึงฝากขอความร่วมมือกับประชาชน
ไม่ให้จอดรถทับเส้นการจราจรที่เป็นสีเหลืองคู่ค่ะ
ตำรวจนครบาลมีการประสานงานหน่วยตีเส้นจราจรกรุงเทพมหานคร
ให้เข้ามาดำเนินการตีเส้นสีเหลืองคู่ความกว้างประมาณยี่สิบเซนติเมตร
ตั้งแต่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตยถนนราชดำเนินกลาง
จนถึงถนนราชดำเนินในและถนนหน้าพระลาน
โดยเส้นสีเหลืองคู่นี้จะเป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน
ของพระบรมวงศานุวงศ์ในการเข้าร่วมพระราชพิธีต่างๆ
เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติแด่ทุกพระองค์นะคะ
รวมถึงยังเป็นการยังเป็นเส้นทางฉุกเฉินในทุกกรณี
ซึ่งพลตำรวจโทสานิตมหาถาวร ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
จึงฝากประชาสัมพันธ์กับประชาชนค่ะ
หากพบเหตุการณ์ดังกล่าว ขอให้หลีกทางเพื่ออำนวยความสะดวก
หรือว่าเปิดทางเพื่อให้รถได้ผ่านไปได้นะคะ
เพื่อจะเป็นสัญลักษณ์บอกว่า ถ้าพี่น้องประชาชนเจอเส้นเหลืองเหลืองคู่คู่มาเนี่ย
ขอความร่วมมือพี่น้องว่าอย่าไปเกดขวางตรงเส้นทางคู่ขนานสีเหลือง
เพื่อจะได้มีช่องทางในการที่จะสัญจรไปมาบางทีฉุกเฉิน
ขณะที่บรรยากาศบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
ซึ่งกองบังคับการตำรวจจราจรก็ได้ออกข้อบังคับนะคะ
ห้ามรถทุกชนิดจอดริมถนนทั้งสองฝั่ง
แต่ก็ยังมีผู้ฝ่าฝืนค่ะนำรถยนต์มาจอดริมถนน
ประกอบกับในพื้นที่มีรถเข้ามาเป็นจำนวนมาก
จึงส่งผลให้การจราจรบริเวณนี้ติดขัดสลับหยุดนิ่ง
ตำรวจทหารรวมถึงอาสาสมัคร จึงจำเป็นต้องเข้าช่วยในการอำนวยการจราจร
ทั้งนี้บนถนนราชดำเนินในจากแยกผ่านพิภพลีลา
ถึงแยกป้อมพเด็จถนนสนามชัยและถนนหน้าพระลาน
จนถึงแยกท่าช้างซึ่งปิดการจราจรนะคะ
ก็พบว่ามีประชาชนที่มาแสดงความอาลัย ได้ถ่ายรูปพระบรมมหาราชวังเป็นที่ระลึกจำนวนมาก
รวมถึงรอเฝ้าทุลอองธุลีพระบาท รับเสด็จเมื่อมีขบวนเสด็จของพระบรมวงศานุวงศ์
เสด็จมาถึงอย่างเส้นทางดังกล่าวค่ะ